คุณผู้ชมฮะมาต่อกันที่เหตุสลดเหตุนี้นะครับ
เด็กนักเรียนเขาชวนกันไปเล่นน้ำ
ปรากฏว่าไปเล่นน้ำแล้วลงไปตรงจุดที่เป็นแอ่งน้ำวน
กลืนลงไปในสายน้ำสามราย
ท้ายที่สุดคุณนำร่างขึ้นมาได้เสียชีวิตทั้งสามเลย
นะครับนี่ฮะอายุสิบสามปีสามคนเป็นเด็กชายนะ
ที่เกิดเหตุอยู่ในลำน้ำโดมใหญ่ตรงบริเวณหาดทรายทอง
ในพื้นที่บ้านผักกะย่าที่หมู่สองตำบล
ไร่ใต้อำเภอพิบูรมังสาหารจังหวัดอุบลครับ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยนักประดาน้ำเนี่ย
เร่งค้นหาเด็กชายอายุสิบสามปีสามคน
หลังพาลงไปเล่นน้ำแล้วก็จมหายกันไปนะครับ
ซึ่งในจุดเกิดเหตุเป็นบริเวณคุ้งน้ำที่เป็นแอ่งน้ำวนนะคุณ
และมีกระแสน้ำไหลเชี่ยวไหลวน
นี่ชาวบ้านเขารู้ดีว่าตรงนี้มันเป็นแอ่งน้ำวน
นักประดาน้ำต้องใช้ความระมัดระวังในการค้นหานานเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ก่อนที่จะเจอร่างของเด็กชายคนแรกคุณ
จมอยู่ในแอ่งน้ำวนแล้วแต่อยู่ใกล้ตลิ่งนะ
แล้วตรงนั้นมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นรกทึบ
จุดนี้ชาวบ้านเรียกว่าวังใหญ่
เป็นที่ตั้งของดอนปู่ตาของลำน้ำเลยคุณ
จากนั้นนะฮะเจ้าหน้าที่ยังคงมีความพยายามในการค้นหาอีกสองร่างนะครับ
ก็สรุปว่าพบคุณนี่ภาพนี้น่าสลดใจจริง
กลายเป็นสามศพนะครับ
อยู่ตรงใต้น้ำไม่ห่างกันมากนัก
นำร่างขึ้นมาบนตลิ่งท่ามกลางความโศกเศร้า
ของบรรดายญาติพ่อแม่แล้วก็ชาวบ้าน
ที่มาคอยดูเหตุการณ์นะครับนี่ฮะ สำหรับเด็กทั้งสามคนเป็นเพื่อนกัน
เรียนอยู่ชั้นมหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลไร่ใต้ในพื้นที่นี่แหละครับ
ชักชวนกันมาเที่ยวทั้งหมดสิบสองคน
เพราะว่าเป็นวันเกิดของเพื่อนในกลุ่ม

ทั้งสามคนถูกน้ำดูดจมหายไป
อีกสี่คนนะคุณนะพยายามว่ายน้ำเข้าฝั่งจนรอดชีวิตมาได้
แล้วก็รีบตะโกนให้ชาวบ้านให้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือนะครับ
โอ้เจอสามศพแบบนี้น่าสลดใจนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าลำน้ำแห่งนี้ถูกร่ำลือกันว่าเป็นอาถรรพ์
มีอาถรรพ์นะคุณนะตัวตายตัวแทน
เพราะว่าเคยมีเด็กชายจมน้ำเสียชีวิตมาแล้วสองคน
และเคยมีผู้ชายกระโดดน้ำฆ่าตัวตายเมื่อ ห้าถึงหก ปีก่อนด้วยนะฮะ
ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคุณนะวันหยุดยาวแบบนี้

แล้วก็ช่วงนี้น้ำมันเยอะฝนมันตกหนักนะฮะต้องระวังกันหน่อยนะฮะ